มาดูเรื่องวุ่นแล้วก็เป็นเรื่องระทึกที่เกิดขึ้น
บริเวณทางลงทางด่วนเทพลักษณ์มุ่งหน้าสำโรงสมุทรปราการ
มีรถยนต์เชฟโรเล็ตคันหนึ่งสีดำนะครับไปชนราวกั้นขอบทาง
แต่ที่มันวุ่นกว่านั้นน่าตกใจกว่านั้น
เพราะว่าเจ้าของรถวิ่งหนีออกมาจากรถ
แล้วก็บอกคนทั่วไปเลยบอกว่าในรถมีระเบิด

แตกตื่นกันหมดฮะชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำด่วน
พร้อมตำรวจสพสำรงเหนือต้องเข้ามา
ตรวจสอบรถยนต์ทะเบียน สองกกยหญิง เจ็ดสาม
หลังจากรถคันนี้ประสบเหตุชนราวกั้นขอบทาง
บนทางด่วนกาญจนาพิเศษช่วงลงถนนเทพารักษ์

คนขับรถวิ่งออกมาจากรถอย่างเร็วรี่
ร้องตะโกนบอกว่าในรถมีระเบิด
ทำให้คนแถวนั้นต่างตื่นตกใจนะครับ

ดูสิต้องกันพื้นที่ไว้เตรียมอุปกรณ์
ในรถมีระเบิดให้ทุกคนออกจากจุดเกิดเหตุ
ส่วนนายปียพงศ์อ่ำพิมพี
อำพิมพ์นะฮะอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับคุณไปอยู่ไหนรู้ไหม

วิ่งหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าย่าข้างทางสิครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาพักใหญ่เลยนะประมาณครึ่งชั่วโมง

ก็ต้องไปคุมตัวคนขับรถคันนี้
มาสอบสวนและตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ

เพราะว่ามีคนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง

แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเอกใจว่าผู้ชายคนนี้เจ้าของรถคันนี้เขาพูดอีกบอกว่า
สงสัยผมจะโดนคุณสัยหรือผมเองจะเป็นโรคประสาทหรือเปล่า

งงอยู่แบบนี้แต่ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งต่อมาทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดง

เปิดเผยผลการสอบสวนนายปียพงศ์เจ้าของรถคันนี้อย่างละเอียด

คุณผู้ชมครับเจ้าตัวรับสาภาพว่าเมายาจนหลอน

ใช่คืนวันก่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงมา
เสพยาอีมาก่อนจะขับรถกลับ
จะมาง้อแฟนสาวที่สมุทรปราการ
แต่มาประสบอุบัติเหตุขึ้นรถไปชนราวกั้นขอบทาง
ส่วนที่บอกว่ามีระเบิดเพราะมันหลอน

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเป็นผู้ขับแล้วก็เสพเมดแอมเฟตามีน

และแล้วก็นี่แหละครับการบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือ
จนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจนี่เป็นอีกข้อหาหนึ่งนะ
ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ